ก็ไม่แผ่วเช่นเดียวกันนะคะมันเกิดเหตุอุกอาจขึ้นนะคะ
เมื่อมีวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกัน ครับ
แล้วก็ไปปลาระเบิดใส่บ้านหลังหนึ่งจนกระทั่งมีคนเจ็บถึงสามคนด้วยกันนะคะ
โอ้โห เนี่ยดูสิคะเขาบาดเจ็บเพราะว่าถูกสะเก็ดระเบิด
แรงระเบิดจากกลุ่มวัยรุ่นสองคนซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนด้วย
ประเด็นคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าวัยรุ่นสองคนนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังตามตัวอยู่ด้วยวัยรุ่นสองคนนี้เขาขับรถผ่านหน้าบ้าน
ในพื้นที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านปรินดาเมื่อคืนที่ผ่านมาสักประมาณสามทุ่มครึ่ง
ก่อนจะมีการปาระเบิดเข้าไปในบ้านจนคนในบ้านบาดเจ็บแบบนี้ นี่คือกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้นะคะ
โอ้โหดึกดึกดื่นนะคะขับรถแล้วก็ปลาระเบิดใส่เขาแบบเนี้ย
ทีนี้คนเจ็บมีสามคนด้วยกันที่พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
คือนายอำพรเพิ่มขึ้นวัย สี่สิบแปด ปี นางสาวสุมาลีปันธุรีวัย สี่สิบหก ปี
แล้วก็เด็กหญิงวัยแปดขวบทั้งสามคนเป็นพ่อแม่ลูกกันถูกสะเก็ดระเบิดเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรีโดยด่วนนะคะ
ภายในบ้านที่เสียหายนะคะจากการตรวจสอบพบว่าหลังคาทะลุกระจกแตกมีรอยเลือดกระจายเต็มพื้นเลยอะค่ะ
แล้วก็มีรถเก๋งสีบรอนทะเบียนงองูททหารสองสามหนึ่งชลบุรีจอดอยู่ในบ้านหลังที่เกิดเหตุคันนี้ด้วย
ก็เสียหายเช่นเดียวกันนะคะถูกแรงระเบิดเสียหายแล้วก็มีจักรยานยนต์ของบ้านหลังนี้อีกหนึ่งคันนี่ค่ะเสียหายเช่นเดียวกันทีนี้ชาวบ้านใกล้ที่เกิดเหตุเขา
กรยานยนต์ขี่เข้ามาในหมู่บ้าน จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้นนะคะ จากนั้นจักรยานยนต์คันดังกล่าวในกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพไว้ได้ก็เร่งเครื่องหนีออกจาก
หมู่บ้านไปแต่เนี่ยค่ะสังเกตดูแล้วพบว่าเป็นวัยรุ่นชายสองคนตามตัวอยู่นะคะ

ขณะที่ผู้บาดเจ็บยืนยันนะคะว่าตัวเองทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูก
ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครเลย
ส่วนคนร้ายที่เป็นวัยรุ่นสองคนสวมหมวกเต็มใบแบบเนี้ย
เขาก็กังวลว่าจะมีการย้อนกลับมาก่อเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยเหมือนขี่รถมาดูราดลาวก่อนตอนแรก

ทีนี้เรื่องนี้ตำรวจสภเมืองชนบุรีก็ต้องมีการเร่งสอบสวน
เพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิด
แล้วก็พยานแวดล้อมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ